ช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงเจอกับปัญหาฝุ่นครับ
ไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดกับปัญหาฝุ่นนะฮะ

ประเทศไทยหลายเมืองหลายจังหวัดเนี่ยติดอันดับโลกนะครับ

เนี่ยนะฮะค่าฝุ่นเนี่ยที่แม่แจ่มเชียงใหม่เนี่ยสองร้อยหกสิบ

สีแดงกระทบต่อสุขภาพแล้วบางพื้นที่เนี่ยเป็นสีม่วงด้วย

พาไปที่เชียงใหม่เพราะว่าเมื่อตอนช่วงบ่าย

แล้วจู่ไปเลยฮะ

คือเขาตายแล้วอยู่บนยอดดอยด้วยนะครับ
ระหว่างที่เพื่อนกำลังไปเที่ยวเนี่ยเขาวูบครับ

เกิดจากที่ว่าปัญหาสุขภาพด้วยส่วนหนึ่ง
อากาศร้อนอบอ้าวด้วยเพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังจะตก

และ ฝุ่นพิษตอนนี้ที่หนักมากในเชียงใหม่ด้วยหรือเปล่า

มีรายงานว่านักท่องเที่ยวต่างชาติวูบแล้วก็เสียชีวิต

เป็นจุดจอดรถนักท่องเที่ยวอยู่บนดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลจอมทองนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
นักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำ
อายุประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ยังไม่รู้ว่าเป็นคนชาติไหนฮะ
มาเที่ยวกับกรุ๊ปทัวร์มากันเป็น รถตู้ ค่ะ
เพื่อนลงไปเที่ยวด้านล่างเขารออยู่แถวรถ
พอเพื่อนกลับขึ้นมาเห็นว่าเขาวูบหมดสติครับ
ปฐมพยาบาลแล้วแต่สุดท้ายไม่รอดฮะเสียใจด้วย
อย่างที่บอกว่าสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
มาจากปัญหาสุขภาพเขาหรือเปล่า
หรือเพราะว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวบนยอดดอย

ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะด้วยสภาพพื้นที่
ก็จะเจอหมอกและฝุ่นค่อนข้างเยอะนะฮะ
มีคุณหมอจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

เตือนถึงอันตรายของฝุ่นพิษว่า
เรามองไม่เห็นมันหรอกแต่ถ้ามันเข้าร่างกายแล้ว

แล้วอันตรายต่อระบบเลือดหัวใจและปอด
พร้อมถึงฝากคำแนะนำถึงทุกคนด้วยครับ
เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยนะครับ
ทำให้เสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด
รวมถึงทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับปอดอีกด้วย

ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรงดกิจกรรมนอกบ้าน
รวมถึงใช้เครื่องฟอกอากาศภายในบ้านถ้าเป็นไปได้ครับ

นี่คือที่เชียงใหม่ส่วนที่จังหวัดเลยครับ
ด่านซ้ายเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่หลายคนชอบไปเที่ยวใช่ไหมพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้อากาศมันจะเย็นดูสิครับ

คือดูเผินเหมือนสวยจังเลยเป็นหมอก

ที่ด่านซ้ายครับตอนนี้เนี่ยผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้ว
เพราะว่ามีการแผ้วถางป่าเกิดกลุ่มควันเกิดมลพิษปกคลุมเต็มท้องฟ้าครับ
จุดชมวิวเส้นถนนสายด่านซ้ายโป่งชีเนี่ยห่างจากตัวอำเภอด่านซ้ายประมาณ สี่ กิโล

และนี่คือผลกระทบจากการลอบเผาป่าแผ้วถางป่าโดยใช้วิธีการ ที่อันตรายต่อสุขภาพตามมานะครับ
ชาวบ้านหลายคนตอนนี้แสบตาหายใจติดขัดไอแสบคอ
ย้ำนะครับว่าต้องหาอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันฝุ่นพิษด้วย
ขยับมากรุงเทพมหานครกันหน่อยครับ
ตอนช่วงบ่ายทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้าแล้วลองถ่ายภาพจากมุมสูง
พี่มิ้วคุณผู้ชมเห็นไกลตรงจุดนั้นไหมครับ
หลังเสาสีขาวแดงนั่นคือสถานีกลางบางซื่อนะ

ปกติช่วงกลางวันผมไปกินข้าวจะนั่งมองออกไปก็เห็นวิวตรงจุดนี้ชัดเจน
แต่นี่ยอดตึกสูงไกลมองแทบไม่เห็นเลยครับ

ฝุ่นพิษคลุ้งปกคลุมในกรุงเทพมหานครและอีกหลายจังหวัด
ในพื้นที่แถวบ้านคุณผู้ชมเป็นยังไง

นี่ครับสภาพวันนี้ สิบสอง มีนาคม
ยังหนักอยู่หลายจุดหลายพื้นที่ครับในประเทศไทยฮะ
แล้วเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วนะคะคุณผู้ชม
ที่คุณผู้ชมตามข่าวกันมาเราจะทำยังไงกันดี
งานที่เกี่ยวข้องจะแก้ปัญหายังไงกันได้บ้าง